ต่อกันที่ข่าวนี้บ้างดีกว่าค่ะ

ซุปตาห้างแตกตัวจิ๋วน้องเป่าเป่า
อันนี้เราไปดูซุปตาห้างแตกเวอร์ชั่นหนึ่งกันบ้าง

ล่าสุดค่ะคุณไปเยี่ยมเยี่ยมประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
อย่างประเทศลาวนั่นเองค่ะคุณ
แฟนมาให้การต้อนรับแบบหนาแน่น
ตอนแรกกลัวจะพูดว่าหนาแน่นไม่เห็นภาพ

แน่นจริงคือไม่ต่างจากแฟนๆเมืองไทยเลยนะคะ
แฟนชาวลาวก็รักคุณอ้ำก็ชอบคุณอ้ำเหมือนกันนะคะน่ารักมากค่ะ
สัญญาณไปถึงทีวีดูได้แน่นอนนะ
โดยเจ้าตัวค่ะก็บอกว่ารู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยค่ะ
แถมยังตอบแบบถ่อมตัวด้วยนะตามสไตล์คุณอ้ำเลย
ไม่คิดว่าจะมีแฟนชาวลาวรู้จักเยอะขนาดนี้
โอ้โหคุณดังไกลไปถึงต่างประเทศแล้วค่ะไม่ใช่แค่สวปลาวเท่านั้นนะคะ
ส่วนทริปตะลุยหิมะค่ะที่เพิ่งจะบินกลับมาสดร้อนเลย
เจ้าตัวเผยว่าเป็นทริปที่ไปกับกวนเพื่อนไร้เงาหนุ่ม
เขาบอกมาเลยเขาบอกมาเลยว่าไร้เงาหนุ่มอย่างแน่นอนกลัวจะมีคนถามไง
อย่าตรงประเด็นสิคะพี่อ้ำไม่ชอบค่ะอ้ำไม่ค่อยชอบคนตรงประเด็นเท่าไหร่ค่ะ

ไร้คนรู้ใจค่ะเพราะว่ามีแก๊งเพื่อนซีอยู่ข้างกายค่ะ

ไม่มีค่ะมีแต่เพื่อนค่ะ
แต่ก็ทุกวันนี้ก็มีความสุขดี
เราไม่ได้จากผู้ชายเราก็ต้องได้จากแฟนคลับอยู่แล้ว

คือยังไงเราคิดว่าเราต้องได้นะจากแฟนคลับก็คงต้องมีบ้าง กลัวรถไฟชนกันไหมครับ

อัธยาศัยแล้วก็ มีมารยาท

แต่เขาแค่แบบว่า เขาแค่สัมผัสเบาๆน่ารักมากๆจริงค่ะ
นี่แหละด้วยความถ่อมตัวเธอจึงดังนานดังเนิบดังนานดังตลอดดังเรื่อยๆนะคะ
ที่สำคัญล่าสุดนี่เป็นพรีเซนเตอร์ฟันค่าตัวไป

ไม่ต้องบอกก็ได้ดิฉันไม่กล้านับนิ้วเหมือนกัน